เรื่องของกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ที่ไปบุกรุมทำร้ายชายที่เขานั่งอยู่หน้าร้านขายของชำ
และยังไม่พอยังใช้ปืนขู่ชายชราเจ้าของบ้านแล้วก็คนที่อยู่อาศัยในบ้าน
ด้วยว่าจะทำร้ายร่างกายถ้าหากเข้ามายุ่งนะคะ
นี่แหละคลิปเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ย่านเอกชัยซอยสองจังหวัดสมุทรสาคร
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้แล้วล่ะว่ากลุ่มวัย รุ่นที่ไปก่อ เหตุเนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะ คะ โอ้โ ฮ ดู
ดูสิ อุกอาจมากเลยอะค่ะ เออ คือรุนแรงแล้วถึงขนาดใช้ปืนข่มขู่
คือเจ้าของร้านก็เป็นคนชราในบ้านเขาบอกมีเด็กมีผู้หญิงอา
เขาก็กลัวกันนะนะคะเขาว่าคาดว่าจะออกหมายจับได้ในวันนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้แหละค่ะ ที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์มายืนต่อว่าชาย สาม คนภายในร้านขายของชำบริเวณซอยเอกชัย สอง ตำบลมหาชัยที่สมุทรสาคร
จากนั้นไม่ได้ต่อว่าอย่างเดียว ลงมือชกต่อยใช้ปืนข่มขู่ใช้ไม้ตีและยังบุกเข้าไปในร้าน ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันถูกบันทึกไว้ได้ไงคะโดยกล้องวงจรปิดของร้าน ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครเขาบอกว่าได้เรียกตัวผู้ที่ถูกทำร้ายตามคลิป รวมถึงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดมาสอบปากคำไว้แล้ว
โดยผู้เสียหายที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายสามคนบอกว่า ตอนเกิดเหตุพวกตัวเองเนี่ยนั่งดื่มสุรากันตามปกติ แต่อยู่ๆก็มีกลุ่มวัยรุ่นตามคลิปบุกเข้ามาถามหาคนเสื้อแดงอยู่ไหน
ซึ่งคนเสื้อแดงที่กลุ่มวัยรุ่นถามหาก็คือเพื่อนในกลุ่มที่กลับไปก่อนหน้านี้แล้วเพียงแค่สี่นาที
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นไม่ฟังอะไรแล้วล่ะค่ะ ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรล่ะ เข้าชกต่อยจนต้องวิ่งหนีกันกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง
บางคนเนี่ยหนีเข้าไปในบ้านยังถูกตามเข้าไปทำร้าย ใช้มีดฟันที่หลัง และยังมีการใช้ปืนข่มขู่คนในบ้านไม่ให้เข้าช่วยเหลือด้วยนะคะ
ก็ยืนยันบอกว่าไม่เคยมีปัญหากับใคร ไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุนี้มาก่อนเลย ขณะนั้นก็กำลังจะแยกย้ายกันกลับอยู่แล้ว ไม่ได้มีการส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้าน หรือว่ามีการแซวผู้หญิงเรื่องชู้สาวตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านชุดสืบสวนตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครบอกว่าวันนี้ก็เรียกตัวผู้เสียหายสามคนที่ถูกทำร้ายตามคลิปจนได้รับบาดเจ็บและเพื่อนที่อยู่กลุ่มเดียวกันก่อนหน้าเกิดเหตุอีกหนึ่งคนที่กลับไปก่อนเนี่ยมาสอบปากคำอย่างละเอียดไว้รวมถึงเจ้าของบ้านด้วย
เบื้องต้นก็เลยทราบตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้วเขาบอกมีทั้งหมดห้าคนตอนนี้อยู่ระหว่างนำญาติมาสอบถามและเตรียมออกหมายจับค่ะก็คิดว่าเนี่ยแหละภายในวันนี้เลยจะออกหมายจับได้ทั้งหมดรวมถึงต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ